ชาวบ้านเขาไปเจอกับหินชนิดหนึ่ง
เขาบอกว่ารูปร่างหน้าตามันประหลาดดี
ว่ากันว่านี่คือหินมงคลครับ
อะพากันไปไปกันที่นี่
บ้านเลขที่ สี่สิบทับเจ็ด หมู่ห้าตำบลแม่ถอดอำเภอเถินจังหวัดลำปาง
ไหนหินที่ว่าเป็นยังไง
เอาให้ดูลักษณะแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
สองสามีภรรยาพาคณะทำงานเพจเมืองเถินนครลำปาง

หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่า

หรือแก้วขนเหล็ก
ตีออกมานี่มันแตกออกมาเป็นแบบนี้
แล้วภายในเป็นไงมันดูแบบว่าเออมีสีที่แบบ
เป็นไง ขาวๆ ส้มๆเหลืองๆ แล้วมันดูใสอะ ข้างในมันจะใ ส อ่ามันจะใสๆแล้วมัน แล้วมันเหมือนมีมีแบบเส้นๆอยู่ข้างใน
ใช่ไหมชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกหินลักษณะนี้อีกแบบเหมือนกัน
เขาเรียกว่าแก้วโป่งขาวิทูล
แปลกไหมผมว่าผมก็เพิ่งเคยได้ยินแบบนี้นะ
แต่เอาจริงหินแก้วอะไรแบบนี้ก็เคยได้ยินมาบ้างแต่ชื่อยาวอย่างนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
ไปถามคนนี้ฮะคุณเหลี่ยมคุณเหลี่ยมบอกว่าเห็นหินแก้วดังกล่าวเนี่ยมีขนาดใหญ่
ตอนที่กำลังไปไถนาเจอแล้วทำไงดีเอามาวางเอาไว้ก่อน
โดยที่ตัวเธอเชื่อว่าหินเนี่ยที่อยู่แถวนี้เพราะว่าตรงนี้คือบ่อแก้วโบราณ
หมายความว่ามีหินลักษณะแบบนี้อีกเยอะเลยเหรอ?
แล้วเมื่อได้ทราบข่าวนะว่าจะมีการสร้างพระพุทธรูปประจำอำเภอเถิน
ตัวเธอคุณเหลี่ยมก็เลยขอมอบหินแก้วที่เจอให้กับคณะทำงานเพื่อนำไป
จัดสร้างพระพุทธรูปครับน้องใบตอง อะเจออีกหนึ่งท่านคุณหัสพงศ์กิติเดช
ท่านเป็นอาจารย์ประจำวิทยาลัยเทคโนโลยีและสหวิทยาการ
มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ บอกว่า
เอางี้อาจารย์เนี่ยแกก็มีความเชื่ออยู่เนาะแต่ก็ละเอาไว้ในฐานที่เข้าใจ
หินเนี่ยนะต้องทำพิธีบวงสวงขอคำมากรรมก่อนเคลื่อนย้าย
ก็ว่ากันไปทางแอดมินเพจคุณอภิชัยชัยวงศ์บอกว่า
เอาได้แก้วมาแบบนี้นะแก้วปู่ขาววิทูลเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไปแกะสลักตามความต้องการของเจ้าของก็คือคุณเหลี่ยม
ค่ะแล้วเมื่อทำไปแกะสลักแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเก็บเอาไว้ต่อด้วย
ที่วัดล้อมแร็ดแล้วก็ทำการแกะสลักที่จังหวัดเชียงราย
น่าจะมีช่างที่มีฝีมืออยู่ที่นั่น ใช่เขาบอกว่าความเชื่อของทางล้านนาเนี่ยนะ
เจ้าแก้วโป่งขามเนี่ยค่ะเหมือนช่วยปกป้องป้องกันอันตรายพูดผีปีศาจ
อะไรอย่างนี้หรือว่าคนที่มีไว้ครอบครองเสริมสิริมงคล
แต่อันนี้ขอเล่าเป็นเกร็ดความรู้ก่อนแก้วโป่งข่างเนี่ยเป็นแร่ควอตชนิดหนึ่ง
ที่มีแร่ซิลิก้าปนอยู่ในปริมาณมากมันก็เลยลักษณะเป็นผลึกอย่างนี้ค่ะ
ก้อนมันสามารถมองทะลุเข้าไปข้างในแล้วเหมือนเป็นเส้นได้
ถ้ามันใสมากนะ ใช่มันจะเป็นผลึกหรือว่ามีอินซีสารอยู่ข้างในนี่แหละ
จริงก็มันจะมีหลายสีหลากหลายชื่อถ้าเกิดแก้วขนเหล็กบางคนก็จะเป็นเส้นสีดำข้างในก็จะเรียกว่าไหมดำ
ทางความเชื่อเขาก็บอกว่าเป็นวัตถุมงคล
ทางวิทยาศาสตร์ก็อธิบายกันแบบนี้ ต้องอะสุดแล้วแต่ความเชื่อนะคะ
แต่บอกเลยว่ามันเป็นความสวยงามทางธรรมชาติ